เพราะเป็นพลเรือนคนแรก ที่คุมกระทรวงกลาโหม ครับ

ปกติที่ผ่านมาเนี่ยห้าท่านก่อน
อันนี้คือเป็นนายกและควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
แต่นี่คือกระลาโหมโดดตำแหน่งเดียวเลย
คุณสุธินคลังแสงค่ะวันนี้

สมัยรัฐบาลไทยรักไทยที่บ้านพักส่วนตัวซะหน่อย
ไปขอคำปรึกษาด้านงานความมั่นคงค่ะ
พลเอกธรรมรักษ์เองก็ยินดีจะช่วยเหลือเต็มที่เลยนะคะ
แล้วก็อวยพรให้ทำงานได้อย่างราบรื่นด้วย
คุณสุธินเนี่ยบอกว่าท่านก็บอกให้ทำตามนโยบายพัก

คือไปขอคำแนะนำแหละว่าเราจะดูแลเหล่าทัพดูแลทหารอย่างไรแบบไหนดี
และนี่คุณสุธินบอกว่าหลังจากเข้าพบบิ๊กแอดแล้วเนี่ย
เดี๋ยววันจันทร์มารืนนี้มีนัดกับพลอากาศเอกสุกัมพลสุวรรณทัศน์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
แล้วก็จะไปเข้าพบพลเอกเชษฐาฐานะจาโรอดีตพบทบ.
พลเอกชาวลิศยงใจยุทธ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านพัก
แล้วก็พลเอกวิชิตยาทิพย์ตามลำดับด้วย
เรียกว่าต้องไปหาข้อมูลทำการบ้านนั่นแหละ

คุณสุธินและพลเอกอธรรมรักษ์เนี่ยจริงก็มีความสนิทสนมใกล้ชิดคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
เพราะก็เคยเป็นสสนกแลสมัยพักไทยรักไทย
เดินสายหาเสียงที่ภาคอีสานมาด้วยกัน
ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ความเคารพแล้วก็สนิทสนมกัน
วันนี้ก็มาขอคำแนะนำขอคำปรึกษา
เอ้าหลังจากมีประกาศคณะรัฐมนตรีชุดใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็อย่างที่โผล่ออกมานั่นแหละ
นั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะ

ล่าสุดลูกชายเขาบอกโดนลูกชายแกล้งค่ะ

นีชาญวีรกูลโพสต์เฟซบุ๊กเขียนข้อความบอกว่า

เรียบง่ายเหมือนเดิมภูมิใจในตัวพ่อยินดีด้วยนะครับ
เป็นภาพคุณอนุทินนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องรับแขกของบ้าน

กึ่งนั่งกึ่งนอนอะ

คุณเดี๋ยว เสื้อยืดเกงขาสั้น
เขาอยู่บ้านคุณจะให้เขาใส่อะไรใส่สูตรเหรอ?

เท้าวางพาดแบบนั้นเลยเหรอ เท้าพาดโต๊ะข้างหนึ่ง
อีกเท้าหนึ่งก็อยู่บนขาไขว่ห้าง

คือซูมเข้าไปก่อนจะเห็นมือถือผมเห็นเท้าก่อน

ถ่ายจากชั้นบนนะไม่มีหลายมุมอะ ลูกถ่ายมุมไหนเนี่ย บ้าน บ้านสวยเลยแหละ บันไดเออมันเหมือนบันไดวนคือ โอ้แต่บ้านบ้าน บ้านหรูอยู่นะ โอ้บันไดโค้ง

โคมไฟหลากหลายนาฬิกาแบบวินเทจด้วย

เอ้าไปดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกล

ลงไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งส้มที่ระยองใช่ไหมคะ
ก็มีการให้สัมภาษณ์ถึงคอรมอเศรษฐาหนึ่งด้วยบอกว่า
อยากขอให้ยึดมั่นคำสัญญาแล้วก็สัจจะที่ให้ไว้กับประชาชน
ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านที่หัวหน้าพักที่มีคะแนนมากที่สุดจะได้เป็นเนี่ย
สำหรับตัวคุณพิทาเองยังถือว่าถูกระงับการปฏิบัติหน้าที่อยู่
เพราะฉะนั้นก็ยังรับตำแหน่งนี้ไม่ได้และที่สำคัญเขาก็ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งด้วย
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมขอรอดูว่าคอรมอชุดนี้จะทำตามนโยบาย
หรือว่าสิ่งที่รับปากแล้วก็หาเสียงกับประชาชนไว้ได้ไหม
ผมขอรอดูความจริงเหล่านั้นที่มันจะเกิดขึ้น
แล้วก็มีการให้ความเห็นสั้นเกี่ยวกับ
การพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณด้วยว่า

ทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะได้รับเรื่องนี้เท่าเทียมกัน
รักษาสัจจะตามที่เคยหาเสียงกับพี่น้องประชาชนไว้ เพราะว่าหลายนโยบายเนี่ยเขาตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง ๆนะครับ ถ้า การแถลงนโยบายวันที่

ได้นำเสนอนโยบายแบบยังไงบ้าง
ก็ต้องทำตามนโยบายที่ได้หาเสียงไว้

ศรัทธาเกี่ยวกับรัฐสภาศรัทธาเกี่ยวกับการทำงานทางการเมือง

หรือจะให้มีดีเบตกันไปทำไม เพราะว่าไม่รู้ว่าที่พูดไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มีคนรอดูอยู่นะคะ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ โพสต์ Facebook แสดงความเห็นการประกาศไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีของคุณพิชิตชื่นบาน บอกแบบนี้นะคะว่า คุณพิชิตเนี่ยเคยถูกศาลสั่งจำคุก หก เดือน ฐานละเมิดอำนาจศาลจากคดีถุงขนม สอง ล้าน
เมื่อรัฐธรรมนูญห้ามคนที่ถูกพิพากษาจำคุกเป็นรัฐมนตรี แต่กรณีนี้ค่ะ เป็นคำสั่งให้จำคุก
จึงเป็นประเด็นที่หน่วยงานกลั่นกรองไม่กล้าจะฟันธงส่งเรื่องให้กฤษฎีกา
แล้วคำตอบที่กลับมาก็น่าจะเป็นว่าไม่ผิดกฎหมาย แต่เกรงว่าจะขาดความเหมาะสม
ก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมไม่รับตำแหน่งเลยก็แล้วกัน ยังไงก็ตามนะคะ
เมื่อมีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นโผล่กันไป
ที่คุณคิงเล่าไปตั้งแต่นิวส์โชว์หนึ่งแล้วล่ะ ครับ
ว่าคอรมอลมีทั้งหมด สามสิบสี่ คน ไม่มีรายชื่อของคุณพิชิตชื่นบาน
และคุณไผ่ลิกในโคต้าของพักเพื่อไทยและพักพลังประชารัฐนะคะ
ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีการทูลกล้าวขอเพิ่มเติมภายหลังหรือไม่อย่างไร